คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่เดือดร้อน
แต่ต้องบอกว่าพวกหมาจรแมวจร
ที่ถูกทิ้งเอาไว้ตามที่ต่าง
ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่พื้นที่นี้
คือที่อุบลราชธานีมันจะมีจุดจุดหนึ่ง

มันอยู่กันตรงนั้นแล้วคุณลองคิดดูดิสองร้อยตัว
ปกติจะมีคนใจบุญที่ผ่านมาแถวนี้เอาอาหารมาให้
แต่ ถามว่า เมื่อน้ำ ท่วม จะไปให้อาหารยังไง เขา ดีใจเขา รู้ครับเอาเอา
มันอยู่กันแบบอดๆอยากๆนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตอนเข้าไปถึงต้องนั่งเรือเร็วไปลุยน้ำท่วมสูงแบบนี้นะคะ
ไปถึงแหล่งของเนี่ยหมาจรแมวจรที่มันเนี่ยคุณมันเป็นเนินดินอย่างเงี้ย
เออคือหมาเนี่ยกับแมวเพียบเลยกว่าสองร้อยตัวมีคนเอามาทิ้งไว้นะคะและนี่เราเห็นแล้วนะอ่านี่ก็คือพี่บินบรรลือฤทธิ์ของเรานะคะคือสถานการณ์ปกติอย่างที่บอกเส้นทางตรงนี้ชาวบ้าน
เขาใช้สัญจรมาบ้างแต่จริงมันก็เปลี่ยวนะ
ก็จะมีคนที่ผ่านมาเอาอาหารเอาอะไรมาให้มันได้กิน
แต่พอน้ำท่วมแบบนี้แน่นอนมันต้องอยู่อย่างอดหยาก
ทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูและพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะก็ไปค่ะ
แล้วก็นำเอาอาหารสำเร็จรูปของน้องหมาน้องแมวกว่าสิบกระสอบ
ไปให้มันได้กินประทังความหิวพอเนี่ยโอ้โหน้องน้องมันเห็นนะนะ
มันก็วิ่งเข้ามาเลยอะอดหยากไม่รู้อดมากี่วันแล้วด้วย
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะคะ
นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งพื้นที่
ประสบภัยน้ำท่วมเหมือนกันนะคะที่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก
คุณผู้ชมลองดูนี่ เขาบอกว่าพื้นที่ทางการเกษตร
น้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซน
และไอ้ทุ่งย่าที่เขาเอาไว้เลี้ยงสัตว์เนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายหลายร้อยไร่นะคะ
แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องเดือดร้อนเลยคือสัตว์เลี้ยงพวกนี้
เป็นวัวฝูงวัวจำนวนมากมันไม่มีหญ้าสดจะกินคุณ
ทำให้เจ้าวัวจำนวนมากเนี่ยโอ้โหร่างกายสู้ผอมนะคะ
แข็งแรงลองดูดิพร้อมขนาดนี้เลยนะติดกระดูกเลยอะ
เกษตรกรต้องเอาฟางย่าแห้งต่างๆนะคะมาให้วัวกินค่ะ
จนกว่าน้ำท่วมเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะปกติต้องใช้เวลาอย่างน้อย
น่าจะมี สองถึงสาม อาทิตย์แล้วค่ะ กว่าทุ่งหญ้ามันจะฟื้นตัวกลายเป็นอาหาร
สำหรับฝูงวัวแบบนี้ได้ค่ะ